นี่ครับวันนี้มาแถลงกันครบถ้วนทุกหน่วยงานทุกสังกัดที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็นำโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับ
แล้วก็ตำรวจอีกหลายหน่วยที่เข้ามาทำคดีนี้นะครับ
โดยพบตรระบุว่าการแถลงในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสรุปเกี่ยวกับการดำเนินคดี
กับข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ซึ่งวันนี้ถือว่ามีความชัดเจนระดับหนึ่งแล้ว
จึงให้ชุดทำงานมาชี้แจงกับสังคม
พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีการเข้าข้างตำรวจด้วยกันเองอย่างแน่นอน
วันนี้ผมก็จะให้คณะทำงานได้ตอบคำถามที่ผู้สื่อข่าวหรือพี่น้องประชาชน อยากจะถาม ถึงความคืบหน้าในคดีเกี่ยวกับตำรวจ
หลังจากนั้นท่านก็ให้ตำรวจท่านต่างที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีได้ชี้แจงนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนในการสอบสวนข้าราชการโดยตรงนะครับ
ยืนยันว่าจากการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้
พบว่าพลตมตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งถูกย้ายมาหลังจากพบว่าไปยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีเนี่ย
ได้ทำการสอบสวนคดีโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงคำให้การที่เป็นสาระสำคัญในการดำเนินคดี

รวมถึงแก้ไขวันเวลาให้สอดคล้องกัน
ซึ่งมีเพียงตำรวจสองนายที่อยู่ในเหตุการณ์และมีส่วนรู้เห็นด้วย
โดยได้ให้ปากคำเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ตำรวจสองนายนี้จึงถูกกันไว้เป็นพยาน

ก็พนักงานสอบสวนเรามีความเห็นว่าการที่จะดำเนินคดีกับ ท่านผู้การ กาญจนบุรีนะครับ
คงจะต้องมีพยานที่จะสามารถยืนยันนะครับการกระทำผิด
ที่เราอยู่ในสำนวนเนี่ยเรายังพบว่า
ยาหลักฐานอื่นนะครับ
ยังไม่ชัดเจนนะฮะก็มีเพียงพยานสองปากที่ ร่วมหรือรู้เห็นในการกระทำผิดด้วยเนี่ย
ที่สามารถที่จะเป็นพยานได้ก็มีความเห็นว่าควรจะต้องกันเป็นพยาน
การกันเป็นพยานนั้นเราทำตามประกาศนะครับของคณะกรรมการปปช.
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งคดีที่เจ้าพนักงานกระทำผิด
เราจะต้องนะครับยึด

เพราะสำนวนเนี่ยเราต้องส่งไปที่ปปช.
เราก็กันเป็นพยานสองท่านได้ทำหนังสือเรียนท่านผู้บัญชา

ซึ่งท่านก็ได้เห็นเหตุผลในสำนวนท่านก็อนุมัติให้กันเป็นพยาน
เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีการดำเนินคดีกับเจ้าพนักงานตำรวจ
เพียงท่านเดียวก็คือพลตำรวจตรีสุทธินะครับผู้การที่จังหวัดกาญ
เนี่ยค่ะก็ปปเขาก็ย้ำเรื่องของการดำเนินคดีพลตำรวจรีสุทธิก็คือ
มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากการทำสำนวนคดีนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชก็เป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีแล้วก็ท่านแถลงข่าวให้รายละเอียดเยอะมาก
ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ก็จะให้ข้อมูลค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
วันนี้เนี่ยท่านก็ชี้แจงแบบนี้นะคะว่าพฤติการของพลตำรวจตรีสุทธิเนี่ยก็เริ่มจากความเชื่อส่วนตัว
จากคำให้การของครูปรีชาที่มันมีน้ำหนักค่อนข้างมากในตอนแรก
มีทั้งพยานบุคคลยืนยันได้ชัดเจนถึงที่มาที่ไปของลอตเตอรี่ซึ่งต่างจากหมวดจรูน
ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปจำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนแล้วก็ยืนยันว่าพลตำรวจรีสุทธิเนี่ยไม่ได้มีเจตนาทุจริตนะคะ
แต่อาจขาดประสบการณ์รวมถึงวุฒิภาวะในการสืบสวนสอบสวนจนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือท่านพูดในลักษณะที่ว่าเป็นการทำสำนวนคดีที่เริ่มจากความเชื่อตามคำพูดของครูปรีชาเหมือนสะกดจิตหมู่อะค่ะ
อืมคือขาดประสบการณ์อย่างนี้หรอ

ท่านเป็นระดับผู้บังคับการจังหวัดนะ
ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ทุจริตแต่ขาดประสบการณ์อย่างนี้
เป็นผู้บังคับการจังหวัดนะตำรวจที่แบบใหญ่ที่สุดในจังหวัด
มาไม่รู้กี่ร้อนกี่หนาวทำงานมากี่ปีจนจนมาตำแหน่งถึงขนาดนี้ยังขาดประสบการณ์ในการทำคดี
เชื่อคนง่ายอย่างนี้เลยทำให้คดีมีปัญหาอย่างนี้
หรือว่าสะกดจิตหมู่นี่มันมันสะกดจิตกันได้ขนาดนั้นเลยไหมล่ะ

หลังจากผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเขาเชื่อคำพูดของครูปรีชา
ว่าไม่ได้ทุจริตก็เปลี่ยนแปลงคำให้การ
เพราะอยากจะให้หลักฐานมันเพียงพอ
แล้วก็พ้นตัวตำรวจไปสู้กันในชั้นศาล
นี่ค่ะคือท่านวิเคราะห์พฤติการของพลตำรวจรีสุทธิแบบนี้
ไม่ได้ทุจริตแต่อยากจะให้มันไปไปสารสักที
สารซะเลยแต่ถึงแม้ว่าไม่ได้มีเจตนาทุจริต

เพราะมันส่งผลกระทบทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย
ใช่ครับเนี่ยค่ะส่วนประเด็นที่เรียกคู่กรณีมาคุยกันที่บ้าน
เป็นการไกล่เกลี่ยเพื่อจะได้ไม่เป็นคดีความในชั้นศาล
ซึ่งก็ยืนยันว่าผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่ได้รู้จักใครที่อยู่ทางฝั่งครูปรีชาเป็นพิเศษ
รับว่ามีคนเสนอเงินให้กับผู้บังคับการด้วยนะคะ

ก็ฝากเตือนด้วยว่าตำรวจต่อไปเนี้ย
อย่าทำงานตามความเชื่อส่วนตัวอีกนะ
พอยังไม่ได้รับเงินก็ถือว่าไม่ทุจริตไปด้วย
งานเรื่องงานสืบสวนสอบสวน หลังจากนั้นเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่ มีทนายนะออกมาเคลื่อนไหว ซึ่ง
ก็ขอบคุณทุกคนที่ออกมาช่วยทำให้เรื่องนี้มัน มีความต่อเนื่องจนกระทั่งสอบสวนกลางเข้าไปทำงานโดยอนุมัติของผบตรนะครับ ในที่สุดเนี่ยคือพอ ทนายออกมาเคลื่อนไหวมาลักษณะที่จะมา ฟ้อง นะหรือตำหนิการทำงานอะไรต่างๆ

คือผู้การก็คงตกใจ
ก็เลยกอดคอไปด้วยกันกับปีชา

ก่อนที่จะมีการแถลงวันนี้ว่า

ถึงขั้นเจ๊พัดเจ๊เกียวต้องพุ่งไปที่กองปราบ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่าอาจจะมีการออกหมายจับนะ

น่าจะเป็นคนที่เคยไปเป็นพยานตั้งแต่แรก

คือกลุ่มที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเนี่ย

แต่อีกคนนึงเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะ
ถ้าไม่เข้าข้อกฎหมายก็อาจจะไม่ออกหมายจับ
จะเป็นแค่หมายเรียกเท่านั้นนะคะ เรื่องแม่ค้าเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยที่เกิดเหตุมีแค่สามคน นะได้ตอบคำถามสังคมไปแล้วว่าเราได้ออกศาลได้กรุณาออกหมายจับไปแล้วสองคน ทำไมแผงที่หนึ่งเราถึงไม่จับก็มีคำตอบไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง ใกล้กับที่เกิดเหตุนะอ้างว่าเห็นได้ยินต่างๆเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ไม่อยากไปคุกคามใครด้วยข้อกฎหมายที่มีอยู่

หลายคนที่มาเป็นกองเชียร์เนี่ยนะ
ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยผมก็ตามดูอยู่นะ
และการให้สัมภาษณ์ก็ถือว่า
กล่าวร้ายการงานของเจ้าที่ตำรวจกองปราบ
เพราะฉะนั้นก็ให้พึงตระหนักด้วยว่าอย่าทำอะไรโดยไม่รู้
ไม่ว่าเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างเนี่ย มันผิดกฎหมาย
ก็ต้องไปแกะปริศนาดูว่าสามคนในที่เกิดเหตุ

ขณะที่หลังการแถลงในวันนี้นะครับ
ก็มีรายงานข่าวว่า

อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ

ก็มีการสอบปากคำกันนานอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ผู้บังคับการปปเปิดเผยว่า
โนตรีสุทธิได้ให้การปฏิเสธ

โดยขอเวลาสิบห้าวันในการไปรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วจะมาให้การเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทนายความของพลมตรีสุทธิ

บอกว่าจะยกข้อต่อสู้มาโต้แย้งทุกประเด็นที่ถูกกล่าวหา
แต่วันนี้ต้องขอเวลากลับไปรวบรวมพยานหลักฐานให้ตรงกับวันเวลาและบุคคลตามข้อเท็จจริงก่อน
ซึ่งพลตำรวจตรีสุทธิยังเชื่อมั่นว่าตัวเองได้ทำหน้าที่ไปโดยสุจริต
ก็คือจะไปรวบรวมหลักฐานเพื่อจะมาชี้แจง ว่าไม่ได้
ประพฤติมิชอบในการไปก้าวไก่ยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีนะ
ทีนี้พอโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปก็ต้องถามต่อว่า
ก็จะโดนเรื่องความผิดทางวินัยด้วยหรือเปล่า
ซึ่งก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบ
หลังจากไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อย
ต้องดูว่าผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่อย่างไร

ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาจะพิจารณา
แล้วก็มีรายงานว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกครูปรีชา
มาร่วมรับทราบเรื่องของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี้ด้วย
เพราะไปเซ็นรับทราบ
ในสำนวนคดีที่มีการเปลี่ยนแปลง
เพื่อให้มันสอดคล้องกันโดยมิชอบเนี่ยค่ะ
เพราะทุกครั้ง ทุกครั้งที่เปลี่ยนเนี่ยต้องมีคนเซ็นไง

คุณต้องเซ็นรับรองทั้งนั้น
ใช่ก็ต้องมาประกอบเป็นสำนวนคดีด้วยนะคะ